มาดูชีวิตของน้องผู้หญิงคนนี้
อายุสิบสี่ปีเดินลัดทุ่งนาหนีเป็นสิบกิโลนะ
หนีอะไรรู้ไหมฮะ พ่อเลี้ยง ล่วงละเมิดทางเพศอะไรคะ อืม
จนเธอตั้งคันนะคุณผู้ชมฮะ
ไปดูนะครับนี่เป็นบ้านพักอาศัยของเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีฮะ
ตอนนี้เนี่ยเธอหนีแล้วนะครับไม่อยู่แล้วอยู่ไม่ไหวแล้ว
ทิ้งทุกอย่างเลยชุดนักเรียนไม่เอาหนังสือเรียนไม่เอานะครับ
เดินลัดทุ่งนากว่าสิบกิโลเมตรไปขอให้ป้าช่วยชีวิตเธอ
แล้วพาออกมาจากบ้านหลังนี้สักที
นายชายายุสี่สิบหกปีชาวจังหวัดพิจิตรครับ
พ่อเลี้ยงของเด็กผู้เสียหายนะฮะ
นี่แหละครับที่เด็กบอกว่าต้องหนีเพราะคนนี้แหละนะ
คือมาอยู่กินกับแม่ของผู้เสียหายเนี่ยหนึ่งปีก่อน
แต่นายชายาไม่ได้ทำมาหากินอะไรเป็นเรื่องเป็นราวนะ
เอาแต่ดื่มสุราแล้วพอเมาก็ทำร้ายแม่นะครับ
แล้วก็ฉวยโอกาสตอนแม่ของผู้เสียหายไม่อยู่เนี่ยข่มขืนเธอครับ
ข่มขืนน้องอายุสิบสี่เนี่ยจนสำเร็จความไคร่
กระทั่งต่อมาผู้เสียหายตั้งคันได้ห้าเดือนครับ
ก็เลยไม่ไหวแล้วหนูต้องหนีไปหาป้าแล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว
หนูโตแล้วหนูอยากเรียนหนูไม่อยากเป็นอย่างนี้แล้วป้าก็โทษว่า ตอนนั้นก็ตอนนั้นพอพอหลานบอกรู้สึกตกใจ ตกใจมากอุ้ยลูกเอ้ยทำไมปล่อยนานขนาดนี้ลูก
ทำไมถึงปล่อยให้ท้องได้หนูไม่กล้าบอกใครเพราะว่าเขาขู่ว่าเขาจะฆ่าแม่ หนูก็เลยไม่บอกใครเขาเขาขู่ฆ่าน้องไหมเขาไม่ขู่ฆ่าหนูแต่เขาขู่ฆ่า
นายชายาผู้ก่อเหตุนะครับถูกตำรวจสพลำดวน
ที่บุรีรำจับตัวได้แล้วตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
คุณผู้ชมครับสอบสวนเขาก็รับสารภาพแหละ
ล่วงละเมิดผู้เสียหายจริงนะครับ
ขณะที่ผู้เสียหายนะครับตอนนี้พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดบุรีรำเนี่ย
เข้าไปช่วยเหลือแล้วนะฮะ